เอาล่ะในช่วงนี้พาไปดูอีกหนึ่งเมนูอาหาร
เขาบอกว่าเป็นเมนูที่อยู่คู่กับชาวล้านนา

นี่เลย ใช่ไส้อั่วก็ด้วยแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเมนู ข้าวซอย ไส้อั่ว

เลย เกือบจะไม่อ๋อแล้วแหละ

ข้าวซอยนะครับของลุงปันสรรกำแพง
ชาวบ้านเนี่ยเขารู้จักกันดีเพราะว่าเป็นคนเก่าคนแก่
แล้วก็เรียกกันว่าร้านข้าวซอยนิพันธ์
ที่ขายมานานปัจจุบันเนี่ยสืบทอดมาเป็นรุ่นที่สี่แล้วนะ
จะบอกให้ก็มีรางวัลการันตีความอร่อย
เมนูข้าวซอยเนี่ยนะครับ
ของรางวัลแม่ช้อยนางรำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐปี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า การันตีให้
แล้วก็เป็นที่รู้จักและขึ้นชื่อของอำเภอสรรกำแพงอีกด้วยนะครับ
ก็มีเซลปไปกินกันเยอะอะเนาะคุณ
คนเด่นคนดังเขาไปทานกันที่นั่นนะครับ
นางสุวรรณาคณะธรรมทายาทเจ้าของร้านบอกว่า
สืบทอดสูตรขั้นตอนการทำเนี่ยนะครับมาจากคุณแม่
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สี่
รวมระยะเวลานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วล่ะครับที่ขายกันมาครับ
เป็นคนทำต่อ แล้วก็ขายกันสองคนพี่น้อง เพราะไอ้ปันมันบ่มีลูกบ่มีเมีย ก็เลยช่วยกันสองคนพี่น้อง ครับ ก็สูตรข้าวซอย เอาละร้านนี้เขาบอกว่ามันมีสูตรพิเศษที่ไม่เหมือนกับร้านอื่นนะครับ

รสชาติของไก่บ้านมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง

แล้วก็ทานไปเนี่ยจะรับรู้ได้ถึงรสชาติที่มันเจ้มจ้น

เข้มข้นกลมกล่อม

แล้วก็ราคานะครับชามหนึ่งเนี่ยไม่แพงนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ

ก็อยู่ที่หมู่บ้านสันเหนือตำบลสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
เปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าไปจนถึงสามโมงเย็น
จากนี้มีหมูสะเต๊ะด้วย

ไปลองทานกันได้นะครับร้านนี้

เชียงใหม่ก็มีของขึ้นชื่อเยอะมากเลย
ข้าวซอยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปเชียงใหม่แล้วไม่ได้กินข้าวซอยถือว่า